สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจูด้งเอาล่ะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว อะมาเจอกับผมชนะแล้ว
คุณจูด้งนะครับ เอาไปไหนล่ะ วันนี้คุณชิสาไม่อยู่
น่าจะไปธุระแต่ไม่รู้ธุระอะไรเนี่ยสิฮะ โอ้อ้าวในเมื่อคุณแม่ชิสาไม่อยู่
ไม่เป็นไรมาเจอกับสองหนุ่มแบบนี้ดูกันไปสนุกสนานกันไปอย่างแน่นอนนะ
ครับวันนี้มีเกมให้ร่วมสนุกด้วยอย่างกติเป็ดมีอะไรบ้างฮะ
กติเป็ดไม่มีมีแต่กติกาโอ้จะล่อต่อด้วยกติไก่มันก็จะยาวไป
แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรา
จะได้ลุ้นรับบัตรรางวัลมูลค่า ห้าร้อย บาทจากบิ๊กซีนะครับ
เป็นบัตรกำนันนะเอาไปใช้กันได้นะ ง่ายนิดเดียวนะคุณจูด้งนะ ใช่ครับ
ใช่เพียงร่วมสนุกนี่ตอบคำถามประจำวันของเราครับแนะนำที่ท่องเที่ยววันหยุดยาวในจังหวัดของคุณ
บางคนบอกแม้แพลนเที่ยวมีอยู่เต็มหัว แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีไม่ถึงสองร้อยสิ ใช่คุณชนะอยากเที่ยวไหนฮะ
เอาแต่อย่างนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมก็ส่งกันมาได้และที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กก็คือไอ้ตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมส่งมาด้วยนะครับ ใช่ครับเราจะได้ติดต่อกลับนะฮะเดี๋ยวเรา
นะฮะเฉลยผู้โชคดีท้ายรายการนะครับคุณผู้ชม ย้ำตรงนี้นะฮะ
บัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีสองรางวัลใครจะเป็นผู้โชคดีติดตามกันนะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมาหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด โอ้โหชาวบ้านเขาภาวะครับ
โจไล่ยิงปลาระเบิดใส่อาริเสียงดังสนั่นรถยนต์ชาวบ้านที่เขาจอดไว้เสียหายด้วยนะ
ส่วนสาวคนนี้เดินอยู่ดีๆถูกรถกระบะเมาพุ่งชนบาดเจ็บสาหัส
ราม่าวงการสงฆ์กระแสตีกลับครับเชื่อว่าหลวงปู่แสงไม่ได้มีเจตนา
แต่เนื้อต้องตัวศรีกาอย่างที่หมอปลากล่าวอ้างเอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ส่งข้อความไลน์มาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้จะบอกให้ว่า
บัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีที่เราจะมอบให้คุณผู้ชมวันนี้สองรางวัลเนี่ย
มันใกล้จะหมดแล้วนะ บัตรกำนันใกล้หมด ทำไมฮะ เหลือแต่บัตรผู้ใหญ่ฮะ
เฮ้ยตลกตลอดเลยเราเนี่ยบัตรกำนันนี่แหละครับเดี๋ยวเตรียมจะมอบให้นะ
สำหรับผู้โชคดีนะส่งกันมาว่าวันนี้อยากจะชวนเราไปเที่ยวที่ไหนกันดีกับหยุดยาวนะครับ
ใช่ครับ มาติดตามเรื่องนี้กันก่อนครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามนะครับ
เรื่องของหลวงปู่แสงที่มีคนมาร้องเรียนว่าหลวงปู่เนี่ยไปแตะเนื้อต้องตัวศรีกาอะไรแบบนี้
ล่าสุดมีคลิปใหม่ที่ส่งไปให้หมอปลามาร้องเรียนอีกแล้วล่ะครับ
ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งคลิปครับที่มีการเผยแพร่ออกมาระบุว่าพระสงฆ์ในคลิปเนี่ยก็คือหลวงปู่แสงเนี่ยฮะมีลักษณะเหมือนโน้มตัวลงไปโน้มตัวลงไปนะครับ
ไปหาหญิงสาวคนหนึ่งที่มากราบหลวงปู่ หลวงปู่ทำยังไง หลวงปู่ใช้มือตีไปที่ศีรษะ และจับไปที่ใบหน้าของหญิงสาวคล้ายกับเป็นการตีเพื่อรักษาอาการป่วย อืมทำไงฮะครับ
เพราะว่าในท้ายคลิปเนี่ยก็มีคนที่นั่งรอบตะโกนว่าสาธุสาธุสาธุและขอให้หาย
คลิปนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะถูกถ่ายโดยบังเอิญโดยหนูน้อยอายุสักสี่ขวบที่ไปกราบไหว้หลวงปู่กับพ่อแม่
เป็นช่วงที่น้องเขาเล่นมือถือแล้วบังเอิญไปกดถ่ายวีดีโอเอาไว้เขาว่าอย่างนั้นนะ
เออซึ่งลักษณะท่าทางของหลวงปู่ในคลิปเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ดูคล้ายจะอนาจารใช่ไหม
แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเนี่ย
ลักษณะท่าทางของหลวงปู่คือเป็นการลักษณะเหมือนให้ศีลให้พรญาติโยมเฉยๆนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะครับจึงแสดงท่าทางแบบนั้นแบบไม่รู้ตัวนะฮะ
คือจะบอกแบบนี้จูโดคือการที่หลวงปู่โน้มตัวลงไปแล้วทำแบบนี้
ท่านก็ทำกับผู้ชายที่มากราบไหว้ท่านก็ทำแบบนี้แล้วทำแบบนี้มานานแล้วด้วย
ใช่ครับซึ่งจริงหลวงปู่เขามีใบรับรองแพทย์ด้วยนะ
จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเมื่อปีหกสองครับ
หมอเขาวิจัยว่าหลวงปู่เนี่ยมีสภาวะสมองเสื่อมนะครับ
สูญเสียความทรงจำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรคอัลไซเมอร์นั่นแหละฮะ ครับ
คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมในเมื่อหลวงปู่ท่านไม่สบายเป็นอัลไซเมอร์
คำถามเกิดขึ้นแล้วทำไมพระที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย
ที่คอยรับใช้หลวงปู่เนี่ยยังปล่อยให้มีคนเข้าหาแบบนี้
นั่นน่ะสิเอาง่ายๆปล่อยให้สีฮะสีกาเข้าไปแบบเนี้ย โดยที่ไม่ได้ระวังอะไรเลยเนี่ย ครับ
ทั้งที่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็มีป้ายติดประกาศ
กฎระเบียบตั้งห้าข้อที่เกี่ยวกับขั้นตอนในการเข้ากราบหลวงปู่เอาไว้ชัดเจน
โดยเฉพาะไอ้ข้อสองห้ามสุภาพสตรีเข้าใกล้องค์หลวงปู่
อ้าวโอ้โหในขณะที่หลานสาวของหลวงปู่แสงนะ
ตกใจเหมือนกันที่เกิดคลิปแบบนี้ขึ้นนะฮะทาง
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยหลวงปู่ท่านเป็นนัก

แล้วก็ปฏิบัติดีมาโดยตลอดครับ

ต้องมีคำอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่า
เรื่องนี้น่าจะมีการแสวงหาผลประโยชน์
จากการศรัทธาของญาติโยมหรือเปล่า

พี่พี่โทษ ไอ้การจัดการในวัดที่ที่มันไม่เหมาะสมมันมันควรจะมี
มันควรจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้
ไม่ใช่ว่าพระผู้ใหญ่ที่มีอาภาษณ์ใช่ไหม

คือพระที่เพื่อนเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้
แล้วท่านจะรู้ตัวไหมว่าท่านทำอะไรลงไปถูกต้องไหม
คนที่เขาอยู่รอบหลวงปู่เขาหากินกับหลวงปู่ใช่ไหม
อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะมันมันมีอยู่แล้วแหละ
สวดทุกวัน หากินกับศรัทธาของหลวง
ถูกต้องอันนี้นะอันนี้แน่นอนเราเราเราเรามั่นใจว่ามี

เรื่องหลายประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพของหลวงปู่
ล่าสุดวันนี้ครับนายแพทย์สมฤทธิ์เวียงสมุทรนะครับ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย

ในนามทีมแพทย์ที่ดูแลธาตุขันหลวงปู่
ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า
ขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูล
และการขอหลักฐานการรักษาหลวงปู่จากโรงพยาบาลต่าง

และกำลังดำเนินการตรวจสุขภาพที่เป็นอาการปัจจุบันของหลวงปู่
แล้วก็มีทีมแพทย์ที่จะสรุปผลกันในช่วงเย็นของวันนี้

แพทย์จะแจ้งกำหนดการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในลำดับต่อไป
จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ
เดี๋ยวเราจะได้เคลียร์กันในทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยของหลวงปู่ว่า
แท้จริงแล้วเป็นอย่างไรเรื่องนี้ต้องฟังจากปากแพทย์ครับ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องนี้ครับยังไปต่อกัน
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับกระแสเปลี่ยนทิศแล้วฮะลมเปลี่ยนทิศแล้วครับ
เพราะว่าเขาเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยจริงเนี่ยเจตนาเขาอาจจะไม่ได้ลวนลามศรีกานะฮะ
อย่างที่เราเห็นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านอดีตพระมหาภัยวัน
ทำไมบรรดาลูกศิษย์เนี่ยถึงไม่เข้ามาห้ามไม่เข้ามาดูแลเรื่องของการจับต้องศรีกานะครับ

ทำไมลูกศิษย์ของหลวงปู่ถึงปล่อยให้หลวงปู่
รับแขกรับรับรับศรัทธาญาติโยม
เหมือนว่าท่านไม่ได้มีอาการป่วยอะไรไม่ได้มีอาการอาภาษณ์อะไร
คุณเป็นพระคุณไม่รู้ได้ยังไงครับ
ว่าการที่คุณปล่อยให้หลวงปู่ถูกเนื้อต้องตัวสีกา หรือปล่อยให้สีกาเข้าใกล้หลวงปู่นั้น
มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง อย่างการไปกินเยี่ยวโชว์ทำทำไม
อันนี้ไม่ฉลาดเลยครับการทำอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องฉลาด
ผมฝากถึงพี่ๆผู้หญิงหลายคนเลยว่าอย่าหาทำเด็ดขาดอย่าทำอีก
อย่ากระสันอยากได้บุญขนาดนั้น อย่าอยากให้พระมาถูกเนื้อต้องตัวคุณ
แล้วคิดว่ามันจะเป็นสิริเป็นมงคลมันจะทำให้หายโรคหายภัย
มันจะทำให้หมดเคราะห์หมดเสนียด แทนที่จะหมดเสนียดคุณจะได้เสนียดกลับไปนะครับ
คุณผู้ชมครับจากอดีตพระมหาภัยวันนะครับไปดูอีกหนึ่งทัศนะของอดีตพระเหมือนกัน
นี่ครับยังจำกันได้ไหมอดีตพระมหาสมปองหรือว่านายสมปองนครไทยสงฆ์
แต่อย่างนี้ก็คล้ายกับทางอดีตพระพระภัยวันนั่นแหละคือทิศสมปองบอกว่า
พระที่อายุเกือบร้อยปีแค่ประคับประกองร่างกายจะลุกจะนั่งยังลำบากเลย
ดังนั้นเรื่องนี้จึงอย่าได้ฟังความแค่ข้างเดียวต้องฟังความให้ครบทุกด้านนะครับ
จากนี้ครับที่ทิศสมปองนะครับยังตั้งข้อสังเกตในเรื่องของเงินของหลวงปู่
และไอ้เงินส่วนนั้นใครจะดูแล โดยพระ ต้องระวังสองเรื่องก็คือเรื่องสตรีและก็เรื่องของเงินครับ นั่นน่ะสิฮะ
เออนี่นะส่วนมาดูท่าทีของหมอปลาบ้างครับ
มือปราบสัมภเวษีเขาชี้แจงว่านี่นะ
ไม่ได้มีการจัดฉากถ่ายคลิปเพื่อกันแกล้งหลวงปู่แต่อย่างใดครับ
การลงพื้นที่เนี่ยมาแค่ตรวจสอบเท่านั้น
เพราะได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากผู้เสียหาย
แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะลูกศิษย์ที่ดูแลท่านเนี่ย
ทำไมถึงยอมให้ผู้หญิงเข้าไปใกล้ชิดแบบนี้

นี้คุณต้องการอะไร เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือลูกศิษย์หาผลประโยชน์ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจแล้วว่าหลวงปู่อะ คงไม่ได้รับรู้เรื่องผลประโยชน์ตรงนี้ โอ้ประเด็นนี้เนี่ยต้องไปถามหลากหลายบุคคลจริงๆนะครับ

พระพยอมนะครับเจ้าวาดวัดสวนแก้ว
ท่านตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ทำไมบรรดาลูกศิษย์พระคนสนิทหรือพระเลขา
เหตุใดจึงปล่อยให้หลวงปู่แสงซึ่งอายุมากแล้ว

รับกิจนิมนต์อันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความ

เหตุใดจึงปล่อยให้ศรีกาเข้าใกล้หลวงพ่อ
ดังนั้นลูกศิษย์คนสนิทหลวงปู่
ควรถูกตรวจสอบในประเด็นนี้ด้วย

นอกจากนี้ครับพระพยอมยังพูดถึงการทำงานของสำนักพุทธ
ในฐานะที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบโดยตรงว่า
เขาตั้งมาโดยมีหน้าที่เขียนไว้ว่า
ธรรมนุบำรุงส่งเสริม
เลยไม่กล้าตรวจสอบแล้วมั้งเอ้านั่นพระพยอมพูดนะ
ผมไม่ได้พูดนะ ท่านพูดแค่นี้แล้วท่านก็บอกว่า ครับ
เอาไม่เอาพอแล้วอัตมาไม่อยากพูด
โอ้นะจากมุมมองของพระสงฆ์แล้ว
มาดูมุมมองทางการแพทย์บ้างครับจากหมอก๊อฟ
แพทย์สังคมเพื่อสื่อสารเพื่อคุณธรรมครับ
เขาตั้งข้อสงสัยถึงอาการอาภาษณ์
โรคอัลไซเมอร์ของหลวงปู่แสงว่าเอ๊ะ
อาจจะมีอาการอาภาษณ์อย่างอื่นแทรกซ้อนด้วยหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหมอก๊อฟสักนิดหนึ่งครับ
ผมพูดในหลักของวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ

กรณีไปจับนมจับนี่ไม่น่าจะเจอนะครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอาจจะไม่ใช่อัลไซเมอร์อย่างเดียวหรือเปล่า
มีภาวะอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่าน่าจะตรวจรักษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลากหลายมุมมองหลากหลายประเด็น หวังว่าจะครบแต่ถ้าไม่ครบยังไงติดตามต่อข่าวเย็นไทยรัฐ มีให้ดูกันด้วยเรื่องนี้อะไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับความอารมณ์ ใช่ ใช่
ของวัยรุ่นตีกันครับโอ้โหแล้วเอามาเนี่ย

แล้วเนี่ยถ่ายแล้ว เออ ถ่ายคลิปไว้เออ เออมึงถ่ายคลิปไว้ ไอ้นี่ถ่ายแล้วครับ เฮ้ยไม่ต้องกวักมือเรียก

แต่เรื่องนี้โอ้โหเงียบหายนะดิ จึงทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะครับ

จนมีชาวบ้านเนี่ยเกือบโดนลูกหลงนะครับคุณชนะ

ชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเกือบทุกวัน
จูด้งจะอยู่ยังไงเกิดขึ้นทุกวันอย่างนี้

อะเขาบอกว่ารถยนต์ที่จอดเอาไว้หน้าบ้านเสียหาย

แล้วกลางคืนแทนที่จะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ

ระแวงว่าเอ๊ะมันจะมีใครมายิงปงยิงปืนอะไรหรือเปล่า

ให้เร่งรัดเข้ามาจัดการเรื่องนี้

มีรายงานว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

แล้วทำแบบนี้ในหลายพื้นที่หลายจุดด้วย

แต่ก็ยังไม่เคยถูกดำเนินคดี

ที่อาจจะแบบว่ามีคุณพ่อหรือมีญาติ

แบ็คโค ไม่ใช่แล้วมันที่ตักดิน แบ็คโค โอ้แบ็คโฮ
ตายแล้วหลายชั้นไปไม่ทันโทษที
คุณผู้ชมยังอยู่ในเรื่องของคนคลั่งคุณผู้ชมครับ
มีคนหนึ่งนะฮะเขาขับรถส่งของ
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งครับเขาถือมีด

ดหยุดหยุด

เป็นยัง

มันไล่อะไรกันเงี้ยโอ๊ย
โอ้โหหนุ่มเสื้อขาวคนนี้ครับ

ถือมีดวิ่งไล่ฟันรถส่งของครับ

แล้วก็ชี้หน้านะลักษณะข่มขู่นะฮะ

โชคดีครับคนขับไม่เปิดตั้งสติ

กิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะฮะ

โอ้โหคือคนที่เขาขับรถเนี่ยนะครับ
อายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยกำลังไปส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
โดยใช้เส้นทางถนน โพชัยเชียงขวัญแต่พอมาถึงช่วงบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด จู่ๆ ไปเจอกับคนเนี้ย ถือมีดปรีเข้ามาจะทำร้าย ครับ เออ เฮ้ย
เพราะดีโชคดีตอนนั้นล็อกประตูไว้ได้ทันจึงไม่ได้รับอันตรายใด
ผู้เสียหายเขาเลยฝากเตือนชาวบ้านที่ต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาถนนสายนี้
ให้ระวังด้วยแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบที่
เนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าถือมีดมาไล่จะแบบทำร้ายอย่างนี้แล้วชี้ชี้ด้วย
เขาคาดว่านะอาจจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า อ๋อ นี่นะ ใช่คุณชนะก็เคยโดนตามไล่นะ อันตรายจริงๆนะ
ชีวิตเรามันมีหนี้เพื่อมีเพื่อเป็น passion ในการทำงาน จะได้มีกำลังใจในการทำงาน
ว่ากันเถอะ ถูกต้องครับทำงานชดใช้หนี้อะเนาะเอ้าคุณผู้ชมครับไปดูสองสาวคนนี้ที่เคราะห์ร้ายครับโอ้โหไปดูสาวเนี่ยสาวคนนี้คนเดียวเนี่ยนะ

ครับ ใครจะไปคิดล่ะครับอยู่ๆรถอะมันจะขึ้นมาบนทางเท้าแล้วชนข้างหลังอย่างเงี้ย
แล้วสักพักยังไงถอยครับ

โอ้โหน่ากลัวจริงโอ้โหจูด้ง ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสิบโมงเช้านะฮะของวันนี้
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยโหรีบไปช่วยเหลือหญิงสาวผู้บาดเจ็บนะ
อาการเบื้องต้นนี่คือหญิงสาวเนี่ยโหกระดูกสะโพกหลุดครับ
แล้วยังขาหักข้างหนึ่งด้วย
จากนั้นครับนำส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนคนขับรถกระบะเมียภรรยาเขาขายผักอยู่ในซอย

พอสักถามก็โอ้โหอาการนักเลงออกเลยอะ

รู้ตัวไหม ไม่พี่รู้ตัวไหมพี่เมาใช่ไหมที่ขับเนี่ย เลี้ยวรถเข้ามา

คนนี้คนขับเนี่ยลงมาจากรถกระบะก็นั่งแบบนี้แล้วก็ตอบคำถามอย่างที่เราได้ยิน คาดว่าก่อนนะจากที่ ครับ

คำพูดเนี่ยเขาคาดว่าเมา

เมามาแล้วอย่างนี้แทนที่จะยอมรับผิดแต่โดยดีก็กลายเป็นว่าพูดเลี่ยงไปเลี่ยงมา
แล้วก็บอกอีกว่าถ้าชนถ้าเจ็บอะเดี๋ยวก็จ่ายโอ้ โห เนี่ยฮะแล้วอย่าง นี้ครับก็เอาภาพเนี่ยนะฮะเอาภาพในช่วงเวลาที่แบบชนเนี่ย ภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชายคนนี้เขาดูเ ขา จึงยอมเงียบเสียงลงอะครับแล้วจาก นั้นครับตำรวจจึงนำตัวไป โอ้ ชีวิตคนนะครับ เออ ครับ อื ม อ๋อ
ดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักต่อไป โอ้โหบางครั้งบางครานะเดินแบบ เฉยๆโดยที่แบบไม่ทันได้สังเกต อุบัติเหตุมันก็ตามมาหาเราแบบนี้นะครับครับ ครับ

มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับอุบัติเหตุที่ใครต่อใครก็ต้องระวัง
เพราะว่าขับรถในซอยแคบบางครั้งบางคราเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง
สี่แยกในซอยต้องระวังเพราะบางครั้งมันมาจ้าเอกันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
คือหลายคนมักจะคิดว่าในซอยคงไม่ค่อยเจอรถ แต่อย่างนี้ฮะเจอทางแยกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นสี่แยกแบบนี้ ควรจะต้องระวังให้ดีอย่างน้อยชะลอก่อนครับไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกนะ ผมจะบอกว่าทั้งสองฝั่งเป็นไปได้ชะลอเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณขับต่อพุ่งต่อไปโดย เอออุ้ย เออ
ที่ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วก็โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็จะมาแบบนี้ฝากเตือนกันนะครับไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะขอขอบคุณภาพนี้นะครับจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ

โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างนาพินา ขอสร้างในในโกนบัวใจ
วันนี้เรานาพี่โคราน้องระวังใจ
ไม้ปองเนอห่มผ้า
โอ้โหสวัสดี ครับโอ้ ยกำลังเพลินัเลยเอ้าสวัสดีคร บ
ที่ว่าเป็นหมอเนี่ยครับไม่ใช่หมอผ่าตัดหมอรักษาคนเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นหมอทำขวัญนาคครับ เป็นหมออะไรครับเอาเป็นหมอทำขวัญนาคที่ถืออยู่นี่ก็คือ
ตัวอ้นครับ อันนี้เป็นอ้นใหญ่มันจะมีอ้นเล็กอ้นกลางอีกอย่าง
แล้ววันนี้ทำไมถึงให้ผมปอกอันนี้ล่ะฮะ อันนี้เป็นอาหารของอ้นเลยครับ
แล้วก็จะมีอ้อยแล้วก็จะมีไม้ไผ่มี มันเทศครับ โอ้
ตอนนี้มีแค่ข้าวโพดนะสิครับถ้าอย่างอื่นผมก็ต้องไป
ต้องจะพาไปดูครับปลูกไว้อยู่ในไร่ครับในส่วนนี้ครับ
ไปครับไปไปตัดอ้อยกัน
ตัดทั้งอ้อยตัดทั้งไม้ไผ่ใช้แรงไปเยอะเลยครับวันนี้
เฮ้ยแต่งานยังไม่หมดเท่านี้นะครับ

ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับสามสิ่งนี้ผมก็จะตัดได้
โอ้โหพี่เมธีครับเยอะ ขนาดนี้เลี้ยงอ้นยังไงครับเนี่ยครับ
ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องให้อาหารเช้าก่อน
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอาหารก็คืออ้อยสองชิ้นนะครับ
ข้าวโพดสองชิ้น นะฮะแล้วก็ไม้ สองชิ้น ใช่ครับ ไม้ไผ่สอง ครับ
พี่เมธีครับเห็นน่ารักแบบนี้เขาซื้อไปกินหรือซื้อเพื่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงอะฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยมีใครซื้อเอาไปกิน
เพราะว่าถ้าฟังราคาแล้วจะตกกระใจ
เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวกระซิบหน่อย
พ่อแม่พันธุ์คู่หนึ่งสองหมื่นอัพครับ
เนี่ยโดยเฉพาะสีพวกนี้นะให้พี่อุ้มให้ดู
โดยเฉพาะซี่พวกเนี้ย โอ้ยสวยจังเลย
อะ แล้วอย่างปีนึงเขาให้ลูกประมาณเท่าไหร่ฮะ

บางทีซี่โคกมันไม่เหมือนกัน

นอกจากเรื่องการให้อาหารและการดูแลแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้

เดี๋ยวตามไปดูพี่เมธีอาบน้ำตัวอ้นกันดีกว่าครับ

ลูกทุ่งหม้อขวัญเมธีเมืองราช

สบัดทั่วไทยวันนี้ก็พามาชมความน่ารัก
ตะมุตะมิของสัตว์เลี้ยงแปลก

นั่นก็คือเจ้าตัวอ้นแก้มยุ้ยแบบนี้
ครั้งหน้าจะพาไปชมอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ โอ้เป็นไงกันบ้าง
ผู้ชมระหว่างตัวอ้นกับคุณชนะใครน่ารักกว่ากันครับ โอ้ยแหม

ตัวอ้นเนี่ยมันเหมือนหนูแต่เป็นหนูยักษ์อะนะ

คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูรายการนี้นะครับ
อยากให้พลาดเรื่องของการประชันเป็นมิติใหม่
ในการประชันเรื่องของนโยบาย
ใช่เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะรวมไปถึงวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ

คือนโยบายของผู้สมัครผู้ว่ากอทมหลายคน

ความสนุกสนานในรูปแบบของเกมโชว์
รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้าอย่างนาเนก
ใช่แล้วก็สามารถติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันพฤหัส
เวลาหกโมงเย็นตลอดเดือนพฤษภาคมเลยครับ
ติดตามกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของเรา

เปลี่ยนใจเหรอโอ้โหบางทีแล้วก็กระทันหันก็เปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอย่างนี้

เปลี่ยนใจไม่เคยแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเลนกระทันหันจะจะเจอแบบนี้ครับ
เสร็จแล้วจะเปลี่ยนเลนแต่ไม่ดูสิฮะ

ได้นี้อย่างนี้ได้รับความเสียหายนะครับ

เวลาจะเปลี่ยนเลนต้องดูนิดนึงนะฮะ
คุณผู้ชมมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีหน่อยไหม
ผู้โชคดีจะมีใครบ้างไปดูครับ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

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง